ตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศแฟนนางงามนะคะ

เพื่อรอเชียร์น้องฟ้าสายปวีนสุดา

จะคว้ามงกุฎมงที่สามกลับเมืองไทยให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปสำรวจบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะคะ

แฟนนางงามเขาไปปักตั้งตารอกันเนี่ย
ตั้งแต่เช้าเนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ

ตามไปกับคุณกริตภัทรผิวระมน

สามารถผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งบรรยากาศที่ผมยืนอยู่ณตรงนี้
ก็คือโรง ภาพยนตร์ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับมา พูด ยืนหยัด

เป็นช่วงที่น้องฟ้าใสนั้นกำลังจะ

หลังจากที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนมานะครับ

เป็นความรู้สึกที่มันแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็คึกคักมากๆบรรยากาศที่นี่คนเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นสุดท้ายนะครับไม่มีเก้าอี้ว่างเลยทุกคนมาด้วยแบบว่าความพร้อมนะครับความกระหายมง
อยากจะได้มงที่สามกลับมาที่ประเทศไทยของเรา
คุณผู้ชมครับอยากจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศช่วงเช้าสักนิด
ตอนที่น้องฟ้าใสเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย

ตอนที่น้องฟ้าใสเข้ารอบเข้ารอบเป็นคนสุดท้าย
เพราะว่าเราลุ้นกันมากจริงว่าน้องฟ้าใสจะทำได้ไหมนะครับ
และที่สำคัญเลยถูกสตีฟฮาวี่ถามด้วยนะฮะว่าการฝึกซ้อมเป็นยังไง
คุณผู้ชมซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคนเยอะมากนะครับ
เป็นบรรยากาศที่ทุกคนกำลังพูดอยู่

เพราะว่าน้องฟ้าใสกำลังสปีดอยู่นะครับผม

เดี๋ยวผมจะรายงานกลับไปอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม
รับรองว่าวันนี้ความหวังของโมงสามของเราเนี่ย

ยุทธนาบุตโตถ่ายภาพกิตพัฒน์ผิวรมน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก

นนางงามชาวไทยเนี่ยสู้สุดใจ

เป็นการประกาศผลเข้ารอบนะคะ

แหมใจลุ้นตุ้มต่อมกันเลยทีเดียวนะ
แต่ยังไงดิฉันมั่นใจว่าน้องเข้ารอบอยู่แล้ว
ก็น้องฟ้าใสก็ได้แนะนำตัวในการเข้ารอบ ยี่สิบ คนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หวังว่าเร็วนี้เราจะได้รู้ข่าวดีที่แฟนนางงามไทยรอกันทั้งประเทศค่ะ

มงจะลงที่ใครนะคะตัวเต็งโอ้โหแต่ว่าหลายนางงามหลากหลายชาตินะคะ
สวยมากจริงค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะ
น้องบิ้นนะคะแล้วก็น้องแอนโทนี่ด้วยนะคะก็
รอเชียร์กันต่อไปเกาะติดกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ